ครับไปดูที่ศาลเจ้าแม่คุ้งตะเคียนทองนะครับที่ชนบุรี

ชาวบ้านเชื่อว่ามีมือดีมาจุดไฟเผา
เพราะว่าเจ้าแม่ตะเคียนให้เลขแม่นเหลือเกิน

คุณผู้ชมไปดูภาพที่ชาวบ้านช่วยกันดับไฟที่ไหม้อยู่ฮะ

เอาถังมาตักน้ำจากคลองหน้าศาลเข้าไปดับไฟที่กำลังลุกไหม้
สารเจ้าแม่คุ้งตะเคียนทองซึ่งตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านหนองช้าง
ตำบลหนองขยาดอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะครับ
โดยชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองมาเข้าฝันเธอหลายครั้ง

เคยขอว่าจะถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ถูกรางวัลจริง
หลังจากนั้นก็นับถือเจ้าแม่ตะเคียนมาก

มีชาวบ้านที่มากราบไหว้บูชาเจ้าแม่ตะเคียนทองแล้วก็โชคดี
ที่นี่กลายเป็นสารศักดิ์สิทธิ์ที่มีคนเดินทางมากราบไหว้เป็นประจำนะครับ
นี่แหละครับแล้วก็เธอก็ยังยกมือไหว้เจ้าแม่นะ
บอกว่าเจ้าแม่มาเข้าฝันหน่อยบอกทีว่าใครเป็นคนมาเผาสารของเจ้าแม่
จะได้ไปจับตัวมาให้ได้นะครับ

แล้วก็บอกว่าเป็นคนที่ถ่ายคลิปเปิดเผยออกมาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
มีคนเห็นผู้ชายคล้ายกับคนเมาเข้ามาในศาล
แล้วใช้ผ้าสามสีจุดไฟแล้วเอามาเผาสารเจ้าแม่ตะเคียน

แล้วก็ตะโกนเรียกให้ชาวบ้านให้มาช่วยกันดับเพลิง
ช่วงชุลมุนกันอยู่นั้นชายเมาคนนั้นก็หลบหนีไปแล้วนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านก็พูดแบบนี้เลยบอกว่าระวังนะ
ใครมาเผาสารใครมาทำไม่ดีกับเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ย

คือเขากลัวคือเขาบอกเลยบอกว่าระวังเรื่องไม่ดี
มันจะมาเข้าตัวคนนั้นเพราะมัน เคยเกิดเหตุการณ์คุณ ตอน ใช่ ครับ ใช่ฮะเคยครับคนมาลบหลู่ศาลเจ้าแม่ ตะเคียนทองไปนั่งคร่อมบนต้นตะเคียนจาก นั้นวันถัดมาเท่านั้นเองนะคนที่มานั่งคร่อม เออ
คนนั้นก็มาจมน้ำตรงนี้เลยนะครับ

ว่าเอ๊ะหรือว่าเจ้ามือเจ้ามือหวยนะ มาเผาซะเองเลย
เพราะเห็นว่าทางเจ้าแม่ให้เลขแม่นเหลือเกิน
ชาวบ้านบูชาเหลือเกินก็เลยเผานะฮะ
ตอนนี้ก็ชาวบ้านอยากที่จะจับตัวคนที่มาเผาสารให้ได้นะครับ